คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะที่จังหวัดพิศนุโลก

บอกว่าตกใจมากอยู่ดีแผ่นดินแยกแยก

หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่ห้า
คือหลายพื้นที่หลายจุดเลยนะคะ
ครับแต่รอยแยกเนี่ยความกว้างความลึก

ขึ้นอยู่กับสภาพดินของแต่ละพื้นที่
แต่คนในพื้นที่เขาตกใจว่าทำไมอยู่ดีเป็นรอยแยกแบบนี้

ยาวอย่างนี้เลยแล้วบางจุดคือลึกมากด้วยนะคะ
คือชาวบ้านเขาสงสัยว่าเป็นลางร้ายอะไรหรือเปล่า
ว่าชาวบ้านเขาทำอะไรไม่ดีไหมเป็นลางบอกเหตุลางร้ายอะไรไหม
แต่เรามีคำตอบในมุมวิทยาศาสตร์นะคะ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

เราส่งติลงพื้นที่ไปกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข

ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ให้หน่อยว่ารอยแยกที่เห็นเกิดจากอะไรกันแน่
เกิดขึ้นหลายหมู่บ้านค่ะคุณผู้ชม
หมู่หนึ่งบ้านวังยางหมู่สองบ้านปากพิง
หมู่สามบ้านปากดอนหมู่ห้าบ้านวังน้ำคู
ตำบลวังน้ำคูอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
อย่างที่บอกว่าคนเขากลัวว่าเป็นลางร้ายอะไรไหม
คนในหมู่บ้านทำอะไรผิดไปไหม
ติลงพื้นที่ไปเลยนะคะติไปคุยกับป้าอบค่ะ
นางน้ำอบเปรมกาศอายุหกสิบสองปี
อยู่บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่หนึ่งที่บ้านวังยางอะค่ะครับ
ป้าอบบอกว่า ช่วงค่ำคืนวันที่สิบสามเมษายนต่อเนื่องเช้าวันที่สิบสี่เมษายน
พายุฝนฟ้าขนองฟ้าร้องดังมากทั้งคืนลมแรงเลยค่ะ
อบกับหลานไม่กล้าออกจากบ้านมาดูได้แต่กอดกันอยู่ในที่นอน
แล้วก็ได้ยินเสียงแผ่นดินลั่นดังเปรี้ยแบบดังมากอะ
รอถึงเช้าป้าบอกไม่กล้าออกไป ตอนเช้าฝนหยุดออกไปดูป้าอบบอกตกใจมาก
เห็นรอยแยกของพื้นนะคะยาวแบบยี่สิบเมตรได้นะ
แล้วลอดยาวผ่านใต้ถุนบ้านของป้าอบไปอะค่ะ บ้านหลังใกล้ใกล้
ก็เจอสามสี่หลังคาเรือนความกว้างของรอยแตกต่างกันออกไปนะคะ
สามสิบถึงห้าสิบเซนติเมตรอันนี้คือความกว้างนะคะ
ความลึกก็แล้วแต่พื้นที่ลึกประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบเซนติเมตร
แต่ป้าอบบอกว่าเออดูไปดูมาเหมือนตัวอะไรเลื้อยผ่านเหมือนกันเนอะ
ครับ ป้าก็อายุอนามก็หกสิบสองแล้วไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
อบบอกว่าก็เป็นความเชื่อของคนเท่าคนแก่นะคะ
ที่เขาก็เล่ากันมาจากรุ่นสู่รุ่นเขากลัวว่านี่คือแม่พระธรณีพิโรธหรือเปล่า
สำแดงฤทธิ์ออกมาหรือเปล่า ป้าบอกเพื่อความสบายใจ
ก็เป็นความเชื่อของป้าป้าบอกแบบนี้อืม
ก็จุดทูปบอกกล่าวขอขมาหลังจากนั้นฝันเลย
ฝันว่าหลานตกลงไปในพื้นดินที่แยก ป้าก็พยายามช่วยดึงหลานขึ้นมาสุดท้าย
ช่วยขึ้นมาได้อย่างสำเร็จเนี่ยค่ะป้าจุดทูบจุดที่พื้นดินแยกนะคะ
พระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ข้าพเจ้า ขอถวาย ให้พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางแห่งนี้
จงรับทราบด้วยเถิด ได้เกิดเหตุแผ่นดินเป็นอย่างนี้
ขอให้เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
มาเข้ามิ่งเข้าฝันบอกนะว่าต้องการอะไร
ลูกช้างก็จะให้ สาธุ
ฉันเชื่อคำฝันมากกว่านะ อ๋อแต่ฝันเห็นเด็กอะ ฝัน ยังไงอะ
มันก็พูดเนอะหนูขอโทษในฝันนะตัวใหญ่ๆอะไรสักอย่างมั้งเนี่ยเนาะไป
คือคุณ ป้าก็บอกว่าใครไม่เชื่อไม่เป็นไรป้าเชื่อ ก็ทำเอาไว้ก่อนสบายใจดีก็จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางขอขมาแม่พระธรณีไปนะ คะทีนี้ติเลยบอกว่าเดี๋ยวติหาคำตอบให้นะ ว่าจริงๆแล้วรอยแยกที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะคะ ครับ อืม ครับ อืม
มนุยการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิศนุโลกนายธีรสิทธิ์วงวานก็ไปตรวจสอบนะคะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็บอกว่าจุดที่มีรอยแยกของดินนะคะอยู่ใกล้กับแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านในตำบลวังน้ำคูครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่เกษตรกรรมหรือว่าเป็นผืนหนาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้แล้วนะคะบอกว่าร
แยกตรงนี้เป็นช่องทางน้ำไม่ใช่รอยแยกของเปลือกโลกหลายคนกลัวว่ายิ่งเป็นรอยแยกของเปลือกโลกก็กลัวจะแผ่นดินวงแผ่นดินไหว
เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นช่องทางน้ำ
เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในช่วงหน้าแรงเท่านั้น
ก็เป็นลักษณะทางน้ำผ่านแล้วก็เป็นโพรงน้ำด้านล่างใช่ไหม
ช่องทางน้ำทีนี้พอมันแรงจัดจัดข้างล่างอาจจะซุด
ใช่ค่ะแล้วมันก็เลยแยกออกแบบนี้นะ